คดีนี้คือจริงแล้วมันผิดตั้งแต่จุดเริ่มต้นแหละครับ
จุดเริ่มต้นคือมีน้องนักเรียนชายหญิงคู่หนึ่งเนี่ย
ไปมีเซ็กกันในห้องน้ำหลังตลาดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี
ปรากฏว่าขณะมีเซ็กกันอยู่ในห้องน้ำนะครับ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งยื่นโทรศัพท์มือถือเข้ามาแอบถ่าย
แล้วพอน้องทั้งสองคนเดินออกมาจากห้องน้ำ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ ก็เอาคลิปนี้มาเพื่อแบล็คเมย์เลย
บอกว่านี่ถ้าไม่อยากถูกเปิดเผยถูกแชร์ถูกแฉคลิปนี้ว่อนโซเชียล
เอาเงินมาหมื่นหนึ่ง น้องทั้งสองคนก็ต้องยอม
แต่ทีนี้มันมีคดีที่ซ้อนขึ้นมาอีกนะครับ
เพราะว่าขณะที่เด็กชายวัยสิบเจ็ดกำลังไปกดเงินนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ที่ข่มขู่จะแบล็คเมลเนี่ย
ชวนน้องเด็กผู้หญิงวัยสิบหกขึ้นรถไปรอที่รถ
แล้วบังคับให้เด็กผู้หญิงอมอวัยวะเพศของเขาจนสำเร็จความใคร่
มันเลยเป็นคดีซ้อนคดีที่บอกว่าผิดตั้งแต่จุดเริ่มต้นคือน้องสองคน

คุณผู้ชมฮะและตำรวจสพบางใหญ่ได้รับแจ้งความ
ก็สามารถควบคุมตัวผู้ชายคนนี้คือนายอุกฤษหงประชายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และให้เซ็นรับทราบข้อกล่าวหาแล้วครับหลังถูกจับกลุ่มในข้อหาอะไรรู้ไหมฮะ
ข่มขืนกระทำชำราวเยาวชนหญิงอายุ สิบหก ปี
เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
ที่ผ่านมาช่วงเวลาสักประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ
คือเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากนายหนึ่งนามสมมุติเด็กชายอายุสิบเจ็ดปี
และนางสาวบีนามสมมุติอายุ สิบหก ปี
ว่าทั้งสองคนถูกแอบถ่ายคลิปวีดีโอภายในห้องน้ำ
หลังตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่หกตำบลเสาทงหิน
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
ในขณะที่ผู้เสียหายเข้าห้องน้ำมีเพศสัมพันธ์กัน
มีชายอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีได้ปีนห้องน้ำห้องข้าง
แอบถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่ทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กัน

ทั้งคู่ก็เดินออกมาจากห้องน้ำชาย
ปรากฏว่าชายคนนั้นข่มขู่
บอกว่าเดี๋ยวจะนำคลิปวิดีโอที่ทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กัน

เอาเงินมาให้สิหนึ่งหมื่นบาท
ทีนี้ครับผู้เสียหายทั้งสองคนก็เลยขอต่อรองเหลือ ห้าพัน บาท
ปรากฏว่าขณะที่เด็กชายวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยนะฮะ
ระหว่างนั้นนะครับชายวัยสามสิบเจ็ดผู้ต้องหาออกอุบาย
พานางสาวบีไปรอในรถยนต์ของเขา
จากนั้นบังคับให้นางสาวบีใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้

นางสาวบีกลัวคุณตอนอยู่ในรถก็กลัว
กลัวว่าผู้ชายคนนี้จะทำร้ายและจะนำคลิปวิดีโอไปเผยแพร่
ก็เลยจำยอมทำให้จนสำเร็จความไคร้ไปหนึ่งครั้งนะครับ
และหลังจากนายหนึ่งเด็กชายวัยอายุสิบเจ็ดเนี่ยนะฮะ
อายุสิบเจ็ด นำเงินจำนวน ห้าพัน บาท
ไปให้กับนายอุกฤษเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏเพิ่งจะรู้เรื่องว่าแฟนสาวเนี่ย
ถูกบังคับให้อมอวัยวเพศ

ทีนี้ยอมไม่ได้แล้วครับก็เลยไปแจ้งความเลยนะครับ
แจ้งความให้ตำรวจจับกลุ่มนายอุกฤษนะครับ
นายอุกฤษ ให้การปฏิเสธนะคุณ
และพยายามให้ญาตินำเงินสองแสนบาทมาจ่ายให้กับผู้เสียหาย

แต่ผู้เสียหายคือเด็กชายสิบเจ็ดกับเด็กหญิงสิบหกไม่ยอมความนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
คราบอสุจิภายในรถยนต์ของนายอุกฤษด้วย
และยึดเงินสด ห้าพัน บาทไว้เป็นของกลางครับ
โทรศัพท์มือถือของผู้ก่อเหตุ

รวมถึงชุดนักเรียนของผู้เสียหาย

ที่มีคราบอสุจิไปส่งตรวจดีเอนเอด้วยนะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับนายอุกฤษ
ข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการข่มขืนกระทำชำราวหญิง

และเรื่องของการรีดเอาทรัพย์ด้วยนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วทางญาติของนายอุกฤษยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสด สามแสนสองหมื่น บาท
ขอประกันตัวที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
และก็สารพิจารณาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้ว
แม้จะปล่อยตัวชั่วคราวแล้วแต่คดียังไม่จบนะคุณนะ
เพราะข้อหานักทั้งนั้นเลยนะฮะห้าข้อหานะครับ
ก็ต้องติดตามความคืบหน้าของคดีนี้กันต่อนะฮะ
ค่ะสำหรับคดีที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้
เป็นคดีที่ถูกถ่ายโดยคนแปลกหน้า ครับ